บรรยากาศที่วัดนวลจันทร์เมื่อคืนนี้นะคะ งานศพของพ่อดมชวนชื่น ค่ะ
ยังคงมีบรรดาคนในวงการบันเทิงของเรานะคะเดินทางไปร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว
แล้วแต่ละคนเนี่ยแต่งกายด้วยชุดสีชมพูตามเจตนารมณ์ของพ่อดมนะคะ
เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นคืนสุดท้ายนะคะที่ยังเนืองแน่นไปด้วยดาราดัง
ทั้งพี่หนุ่มกัญชัยอาร์ตพระสุทธิ์เด๋อดอกสะดาวเป๊กกี้ศรีธัญญา
คุณเป๊กวงซิลพร้อมด้วยกับพร้อมด้วยญาติมิตรต่าง
เขาก็ใส่ชุดสีชมพูฝ่าสายฝนมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
โดยพี่จอยชวนชื่นได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอเนี่ยไม่ได้ร้องไห้มาหลายคืนแล้ว
กระทั่งได้ดูคลิปเพลงพิษรักที่พิศนุโลกที่พ่อดมแต่งให้พี่จิ้มร้อง
จอยเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
พ่อศรีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่ สว่าง พอเราเห็นพี่เราร้องเราร้องเพลงอะแล้วพี่เราก็ร้องไห้ไปด้วย
ที่เราแบบไม่ไหวแล้วเราเองก็เราก็ไม่ไหวแล้วจริง
ถ้าไม่พูดไม่ไม่พูดไม่ร้อง ไม่พูดไม่ร้อง แต่ถ้าพูดปุ๊บอดไม่ได้จริงๆ

ตอนแต่งหน้าศพเขาเสร็จอยู่กับพี่จิ๊กนะ
รันเนี่ยก็จับมือเขา แล้วเขย่า บอกว่าไม่ต้องมาหานะจะนอน
เพราะเราอยู่กับเขาตอนเราอยู่กับเขาเราอยู่เหมือนเพื่อนอยู่แล้ว

แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ความเชื่อเช่นเดียวกัน

ถ้าออกอายุพ่อจริงก็ถือว่า ลูกหลานก็สบายเพราะซื้อกันหมดเลย
เขาบอกว่าประชาชนนอกจากลูกหลานและประชาชนก็ยังแห่ซื้อเลขอายุของพ่อดมเนี่ยเป็นเกลี้ยงแผงเลยนะ
สำหรับกำหนดพิธีชาปนกิจศพพ่อดมวันนี้นะคะ
จะมีพิธีตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงที่วัดนวลจันทร์
ซึ่งก็มีพิธีกรคือพี่บ๊วยเชษฐวุฒิกับคุณหยวนนิธิชัยพร้อมการแสดงต่างๆ
และคลิปช่วงชีวิตที่พ่อดมอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งยังไม่มีใครเคยเห็นเลยนะคะ
โดยมีของที่ระลึกเป็นแซ็กโซโฟนเล็กซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่พ่อดมรักมากค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้พี่จอยนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
อย่างที่พี่แจ๊ดได้บอกไปเลยว่าคือหลายๆคนนะอยากรู้ว่าพ่อดมเนี่ยมีมาแบบให้เลขให้เลิกอะไรแบบนี้ไหมนะคะ
ซึ่งพี่จอยเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเลขอายุพ่อดมเนี่ยนะขายหมดเลยขายดิบขายดี
เพราะว่าประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยต่างก็ซื้อเลขนี้แหละ
ซึ่งแอบกระซิบให้นิดนึงได้ไหม อายุพ่อดมในวันที่เสียชีวิตเนี่ย
อายุแปดสิบสามปีแต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะนำไปตีเป็นเลขอะไร
ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าสามารถติดตามการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลได้
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป
เดี๋ยวดูสิว่าเลขอายุของพ่อดมเนี่ยจะออกอย่างที่หลายคนเกรงเอาไว้หรือเปล่า
เออนะคะพูดถึงนี่ฉันก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะ
ถ้าถูกนะพ่อนะ โอ้จะไม่ลืม พ่อเลยนะคะคุณผู้ชมจ้า ค่ะ